เพราะว่าผู้ชายคนนึงเขาเข้าไปในห้องน้ำหญิง
ไม่ได้เข้าไปจะเป็นถ้ำมองหรืออะไรนะ
เขาไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำหญิง
แล้วทำลายข้าวของในนั้นหมดเลยค่ะ
ทุบกระจกจนกระจกบาดมือเลือดอาบเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามคุมตัวกันหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เป็นเหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ไม้งงไม้งามมาหมดมาหมดค่ะ
เป็นนาทีที่ตำรวจสพเมืองพร้อมด้วยกำลังสายตรวจ
แล้วก็ยังมีกู้ภัยสว่างธรรมสถานลำปางไปจับกลุ่มผู้ชายคนนี้
อายุห้าสิบสี่ปีนะคะเป็นคนลำปาง
เขาเข้าไปในห้องน้ำหญิงนะแล้วก็ขังตัวเองอยู่ในห้องนั้นน่ะ
ทำลายข้าวของในห้องน้ำของโรงพักด้วย
เจ้าหน้าที่พยายามเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ให้ออกมาจากห้องน้ำ

คือเขาทุบกระจกดูสิเห็นไหมเลือดอาบเลยอะ
ตอนที่คุมตัวเนี่ยจะต้องเอาผ้าก๊อสมาพันแผลห้ามเลือด

จนเจ้าหน้าที่เขาต้องใช้เหล็กที่เป็นไม้งาม
แล้วก็อุปกรณ์ต่างเข้าไปจับกลุ่ม

ถึงจะสามารถนำตัวชายวัยห้าสิบสี่ปีออกมาจากห้องน้ำได้

โดนกระจกบาดเลือดไหล
ก็ประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางค่ะ
เบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขามาที่สพเมืองลำปางตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวาน
ก็เข้าไปนั่งในห้องลงบันทึกประจำวัน

คงเป็นคนที่มานั่งรอญาติก็ไม่ได้เอกใจอะไร
นั่งอยู่นานนะคุณผู้ชมตั้งแต่บ่ายจนถึงสี่ทุ่มค่ะ
พอสี่ทุ่มปั๊บผู้ชายคนนี้ก็เข้าไปในห้องน้ำหญิง

อลวาดทุบทำลายทรัพย์สินต่างในห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจเช็คประวัตินะคะ
ว่าที่ทำแบบนี้เขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า
แล้วก็ต้องแจ้งให้ญาติทราบแล้วก็เรียกตัวญาติเนี่ยมาสอบปาก